ที่จังหวัดชายภูมิค่ะวัยรุ่นเขาก็รวมกลุ่มกันแหละ
ห้าคนไปเที่ยวผับแห่งหนึ่งเป็นผับชื่อดังในตัวเมืองจังหวัดเนี่ยนะคะ
พอเข้าไปเที่ยวปุ๊บผ่านไปตีหนึ่งผับปิดค่ะ
เตรียมกลับบ้านออกมาคือกำลังจะกลับบ้านแล้วอะ
ยืนอยู่ที่หน้าร้านรอรถจักรยานยนต์ของเพื่อนมารับ
ช่วงนั้นแหละ กลุ่มวัย รุ่นไม่รู้มาจากไหนมาจากด้านหลังค่ะ ยัง ไงคะ
ตุ๊บตับตุ๊บตับนัวกันแบบนี้ค่ะ
และหนึ่งในห้าสลบอยู่ที่พื้นแบบนี้
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องเข้ามาช่วยเหลือนะคะ
ส่วนเพื่อนอีกสี่คนถามว่ารู้จักไหมคนที่มารุมอะ
ผมไม่รู้แล้วตอนผมเที่ยวอยู่มันก็ไม่ได้ไปมีปัญหากับใคร

ตำรวจสายตรวจสพเมืองชัยภูมิพร้อมหน่วยกู้ภัยสว่างคุณธรรมค่ะ
หลังจากรับแจ้งเหตุไปตรวจสอบ
มีผู้ชายถูกทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าผับชื่อดังกลางเมืองชัยภูมินะคะ
พอไปถึงเจอแบบนี้นอนสลบหนึ่งรายค่ะ
ทราบชื่อนะคะนายวัชรินมิ่งประเทศเจ้าหน้าที่

แล้วก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ถามเพื่อนอีกหนึ่งคนชื่อนายสุภกิจค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผมมากับเพื่อนครับรวมห้าคน
ดื่มมากินกันในผับนี่แหละจนช่วงเที่ยงคืน
ผับจะปิดแล้วตัวเองก็มาออกมาข้างนอก
สตาร์ทรถรอกับเพื่อนเตรียมจะกลับบ้าน
ผ่านไปไม่นานยังไม่ทันได้ออกรถเลย
กลุ่มวัยรุ่นมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมาจากด้านหลังก็เลยไม่รู้
ว่ามากี่คนมาชกมาต่อยกลุ่มตัวเองเนี่ย
เกิดการชุนละมุนกันเขาก็ต่อสู้เหมือนกันนะ
เขาบอกตอนนั้นเอามาต่อยกันเฉยแบบนี้ไม่ได้
เขาก็ต่อยคืนบ้างเนี่ยนะคะแต่พวกตัวเอง
น้อยกว่าพยายามวิ่งหนีส่วนเพื่อนที่เหลือ
อยู่ในอาการเมาสุราบางคนก็เมาสุราแหละ
ก็เลยถูกกลุ่มวัยรุ่นที่มารุมทำร้ายเนี่ยรุมจนสลบคาที่
ก็คือหนึ่งคนนี่แหละร้อยตำรวจโทสมบูรณาวิเศษนะคะ
รองสารวัตรสายตรวจสพเมืองชัยภูมิระบุว่า
สายตรวจการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบเพียงผู้บาดเจ็บเนี่ยหนึ่งคน
เบื้องต้นได้ข้อมูลแค่นี้จากพื้นที่นะคะ
นำตัวส่งโรงพยาบาลก่อนส่วนผู้ก่อเหตุ
จะต้องรอให้ผู้บาดเจ็บอาการดีขึ้นแล้วก็ต้องเชิญตัวมาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อหาตัวกลุ่มที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แล้วก็หวังว่าที่หน้าผับแห่งนี้จะมีกล้องวงจรปิดนะคะ